เขาบอกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งแมวมันคุยแล้วตอบโต้กับเราได้ขึ้นมา
เราเราจะอยู่ยังไงดีครับ
แมว แมววัด แมววัดโบ

แมว แมว

แมววัดบ่

มันบ่เว้า มันบ่เว้า
มันบ่ได้เว้า มันเว้าดี

มันบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า

แมวที่ไหนมันจะว่าวได้แมวมันว่าวบ่ได้

แต่ตกลงเขาคุยกับแมวรู้เรื่องใช่ไหมคะ

กำลังจะถามอยู่เรายังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเขาคุยกับแมวรู้เรื่องเหรอ เออจริงเนอะ

บ่อ บ่

ดิฉันเคยมีโอกาสได้คุยกับแมวบ้าง

เวลาเราคุยกับแมวคุณสังเกตไหมว่าแมวมัน

อย่างนี้ว่ามันเรียกตองไหม

ใช่ไหมเนี่ย ทอง กับข้าว อาหารเม็ด ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว อันนั้นแม่เรียกมากินข้าวแล้ว